เช่นเคยมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในเช้าวันนี้
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
เรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ความหนาวเย็นนะครับ
รวมไปถึงในวันนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ไปตามบริเวณประเทศญี่ปุ่นไปประเทศเกาหลี
ในช่วงวันวาเลนไทยนี้

หลังจากนี้เป็นต้นไปหิมะจะตกมากน้อยแค่ไหน

หนึ่งความสวยงามของน้ำตกที่สก๊อตแลนด์นะครับ
เป็นน้ำตกที่ไม่ได้ลงไหลลงสู่ข้างล่างนะครับ
แต่ไหลขึ้นไปบนหน้าผาซะอย่างนั้น

เกิดอะไรขึ้นกับน้ำตกแห่งนี้

นี่แหละครับคือน้ำตกที่ผมพูดถึงนะครับ
แต่กลับไหลขึ้นบนหน้าผาซะอย่างนั้น ที่เป็นเช่นนี้เนื่องมาจากพายุเฮอริเคนที่มีชื่อว่าเฮนรี่เนี่ยนะครับได้พัดกระหน่ำชายฝั่ง แรงลมเนี่ยนะครับที่
พัดทำให้น้ำตกที่แหลมออมันแนกที่ปกติก็ไหล
ลงสู่เบื้องล่างกลับไหลขึ้นบนหน้าผาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้ชมได้ตื่นตาตื่นใจแต่นายรูแบนก็บอกว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
ถูกพัดกลับไปบนหน้าผา
นี่คือหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ
ติดตามกัน อย่างที่บอกมาครับ จากสกอตแลนด์เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บริเวณเอเชียของเรานะครับ
ไปดูสถานการณ์หิมะกันบ้างหลังจากที่หลายพื้นที่ กลับมาหนาวเย็นอีกครั้ง
หิมะก็เริ่มมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไร

พบว่าพื้นที่สีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือพื้นที่ที่มีหิมะตกเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหิมะจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณประเทศญี่ปุ่นฝั่งตะวันตกนะครับจะตกขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเกาหลีนั้นก็จะเริ่มตกในบริเวณทางตอนบนของประเทศนะครับ
บริเวณประเทศจีนตอนกลางขึ้นไปนะครับหิมะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมหิมะใครที่จะไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้คงต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมีหิมะตกอาจจะมีฝนโปรยปลายเกิดขึ้นในพื้นที่

ปัจจัยสำคัญที่เรายังคงตรวจสอบอย่างต่อเนื่องก็คือ
เรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
เช้าวันนี้ยังคงปกคลุมในหลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนจนถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
แล้วก็มีบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนได้สัมผัสมวลอากาศเย็นในครั้งนี้ด้วย
นั่นก็หมายความว่าในเช้าวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง

ช่วงสายวันนี้ก็จะเริ่มถอยร่นออกไป
ในช่วงค่ำคืนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม
จะถอยร่นไปอยู่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน

หลังจากนั้นก็จะค่อยออกจากเมืองไทยของเรา

ไปต่อจนถึงวันพุธหลังจากวันพฤหัสเป็นต้นไป

ยกเว้นจุดเดียวก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ยังมีบางจุดบางพื้นที่ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่
เป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
ว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหลังจากนี้เป็นอย่างไร
สีน้ำเงินสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้

จะสังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่นะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือเกือบทั้งภูมิภาคภาคอีสานเกือบทั้งหมด
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตก
ส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นตอนเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
กลายเป็นพื้นที่สีเขียวอากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สิบห้าจุดเก้า ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส

สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียตในช่วงกลางวัน
เมื่อวานนี้อยู่เพียงแค่๒๘องศาเซลเซียตเท่านั้น
คำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้พบว่าอุณหภูมินั้นก็จะเริ่มอุ่นขึ้นครับ
พื้นที่สีน้ำเงินปกคลุมพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเท่านั้น
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
คำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพฤหัสจะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินค่อนข้างที่จะบางตา
กลุ่มแค่บางส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเท่านั้น
ส่วนพื้นที่อื่นยังคงมีอากาศเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียตในช่วงเช้า
ส่วนช่วงกลางวันนั้นแดดค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง
เหตุผลที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
เพราะว่าหนึ่งปัจจัยตอนนี้ที่เข้ามาเยือนก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
แตะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้และอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง

ว่าวันนี้จากการตรวจสอบสถานการณ์คลื่นในหลายจุดหลายพื้นที่เริ่มเบาบางลง
ราฟิกต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูความสูงของคลื่นในแต่ละพื้นที่
จะพบว่าคลื่นที่มีลักษณะเป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ย
ก็คือบริเวณคลื่นที่มีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนั้น
ค่อนข้างที่จะเบาบางลงนะครับยังมีปกกลุ่มอยู่บ้างแถวบริเวณ
ตามแนวชายฝั่งจังหวัดประจวบคิริขันชุมพรนะครับ
ส่วนตอนล่างก็ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนราธิวาส
เรื่อยไปจนถึงบริเวณทางตอนบนของบริเวณจังหวัดสงขลา
หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
จนถึงช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มคลื่นจะสงบ
แต่พรุ่งนี้เช้านะครับน่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าคลื่นมีโอกาสที่จะกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
คาดการณ์ว่าคลื่นอาจจะสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ดังนั้นในระยะนี้เองชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
ใครที่จะต้องทำกิจกรรมที่อยู่ติดกับริมชายหาด
การเดินทางสัญจรบริเวณตามริมชายหาดต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญต้องหมั่นติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย

ฝนวันนี้จะเริ่มตกช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ

ตกแบบนี้เรื่อยนะครับไปจนถึงพรุ่งนี้เช้า
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตบริเวณดังกล่าวนั้น

ฝนคงต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย

สุดวันนี้เพียงแค่สิบเจ็ดองศาเท่านั้น
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะสูง
ขึ้นวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
หลังจากวันพุธอุณหภูมิกรุงเทพก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบหก องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
สิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยก็คือเรื่องของสุขภาพ
ตอนเช้าตอนค่ำอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็น
ส่วนตอนกลางวันอากาศที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อน
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
จากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ